หน้าของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าวันนี้สวบคอแถลงมา
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาสิบแปดรายทั้งหมดเป็นต่างด้าวที่อยู่ในศูนย์กักกันที่สงขรา
ส่วนชาวเวลาสี่สิบคนที่เป็นข่าวว่าติดหมดเลยหรือเปล่านะ

ครั้งแรกบวกครั้งที่สองลบดังนั้นต้องตรวจสอบอีกหลายครั้งเหมือนกัน
ว่าติดโควิดมาทั้งหมดสี่สิบคนหรือไม่
นะครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบควันนี้ก็แถลงว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มมา สิบแปด ราย
ก็เป็นต่างด้าวทั้งหมดนะครับที่ถูกกักตัวในศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่สะดาวสงขรา
เป็นผู้หญิงสิบเจ็ดแล้วก็เป็นผู้ชาย
ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่ป่วยแล้วก็รักษาหายเพิ่มหนึ่งรายแล้วก็ล่าสุดวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมยืนยันในไทย สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย กลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย
อยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายและเสียชีวิตยังคงคงที่อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ศพ
สำหรับต่างด้าวที่ติดเชื้อมา สิบแปด คนที่อยู่ในศูนย์กักกัน ยืนยันว่าจะใช้หลักมนุษยธรรม
ทุกคนที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยใครป่วยต้องรักษา
สำหรับผู้ป่วยในกลุ่มก้อนเดียวกันนี้มีทั้งหมดรวมแล้วนะฮะหกสิบรายด้วยกันครับ
ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่ามีการไปตรวจพบเชื้อที่ยะลาถึง สี่สิบ คนเนี่ยนะ
ล่าสุดผลจากการตรวจสอบของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขราออกมาแล้วว่าไม่พบเชื้อ
ซึ่งต่างจากครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยเป็นบวกครั้งนี้กลับเป็นลบก็เลยต้องมีการส่งเชื้อไปตรวจในห้องแลบใหม่
เป็นส่วนกลางของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อยืนยันอีกครั้งว่าเป็นบวกหรือลบ
ดังนั้นสวบคจะยังไม่ประกาศว่าสี่สิบคนนี้เขาเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ต้องรอผลแล็บอีกสามที่ก่อนจะยืนยันได้และย้ำว่าจะไม่มีการปกปิดข้อมูลแต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามนะฮะตามที่ตอนนี้ การที่เจอผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ดีนะ
เพราะถือเป็นสมรรถนะในการตรวจสอบและก็การค้นหาเชื้อเชิงลึกในพื้นที่ของยะลาทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ตอนนี้ที่ตรวจเจอเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกรายเป็นการทำงานเชิงลึกที่ทำให้เจอเยอะนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพของประชาชนโอ้โหหลังจากปลดล็อกนะคลายล็อกเรื่องการจำหน่ายแอลกอฮอล์นะคุณผู้ชม
คนก็ฮือกันแต่ว่าทำไมถึงไม่ยึดระยะห่างทางสังคมเอาไว้เลยส่งผลกระทบว่าจะมีการทบทวนมาตรการหรือเปล่า
โศกสวบคก็บอกว่าห่วงใยเหลือเกินครับกับคนที่อยู่ในภาพนี้ทั้งหมด
มาตรการต่างคือสิ่งที่เคยทำกันมาตั้งแต่เมษายนมันเป็นผลทำให้คนป่วยลดน้อยลง
แต่ถ้าเกิดว่ายังยึดมาตรฐานเดิมเอาไว้ประชาชนเองก็จะปลอดภัย
แต่ถ้าเกิดว่าตามภาพนี้ เราไม่มีการยึดมาตรฐานกลัวว่าเชื้อมันจะแพร่ได้คนจะป่วยเพิ่มนะฮะ
ถ้าตัวเลขเป็นศูนย์เมื่อไหร่ติดต่อกันแน่นอนเราจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่จากภาพนี้เรากลัวว่าจะมีการระบาดระลอกสองแล้วถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมันเพิ่มขึ้น
อาจจะต้องมานั่งทบทวนมาตรการผ่อนปลนกันใหม่ดังนั้นขอให้ผู้ประกอบการซูเปอร์มาร์เก็ตเองก็ดี
คนที่จะเข้าไปใช้บริการก็ดีต้องรักษาระยะห่างกำหนดระเบียบต่างเอาไว้นะ
คนที่เข้าไปต้องเว้นระยะห่างกันอย่าแย่งกันแบบนี้แล้วทุกคนที่เข้าไปต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
เพื่อไม่ให้มีการระบาดซ้ำสองอีกสำหรับโควิดสิบเก้านะครับ